ลองชิมดูว่าแซ่บไหม อ่า เป็นไง เป็น ไงเป็น ไงใช้ได้ ไหมรสชาติเป็นไงบอก ด้วยบอกด้วย เอาละ อ่า เขาก็เดินมาดิ โอเคนะครับต้อง ขอโทษ นะของ ผมด้วย นะครับขอโทษด้วยนะ ครับ อะคุณ ลุง คุณลุงมาได้ยัง ไงเนี่ยทำไมไม่
เท้าที่ไข่โปรดติดตามต่อไป

มีเห็ดด้วย มีเห็ด มีเนื้อ มีพริกหยวก พริกหอม มีทุกพริกเลยล่ะค่ะเนี่ยอ่าค่ะ เหมาะที่จะกินเป็นกับข้าวมากที่สุดเลย ทีนี้มาลองชิมดูชิมดูเป็นไง

ฮะ เหรอลิ้น แสบ ไปหมดเลยใช่ ไหมล่ะเผ็ดจนไม่รู้รสแล้วอะไม่ เลวไม่เลว
ของไปไข่หนานก็ดีแล้ว พี่คนนี้ต้องการชิมอีกไหมพี่เอาไหม เยี่ยมเลย ได้เลยรสชาติซอสพริกคุณดีสุดเลิศสุดเลย คุณต้องได้ที่หนึ่งแน่นอน อร่อยดีคิดอย่างนั้นนะครับ ใช่
เผ็ดทุกท่านได้ชิมครบแล้วใช่ไหมครับ

ต่อจากนี้เราจะมาคุยกับพี่น้องชาวนาทั้งสิบท่าน
ใครกันที่จะสามารถเป็นผู้ชนะในวันนี้

ชาวนาทุกท่านเลือกดูถูกใจคนไหนชี้นิ้วเลย เลือกเลย
ขอบคุณกรรมการทุกท่านมากเลยนะครับ

เชิญมายืนเรียงแถวที่ด้านหน้าด้วยนะครับ
ผมได้ทำการปรึกษากับคณะกรรมการทั้ง สิบ ท่านแล้วนะครับ

คนแรก หวังหลิน

คนที่สองจองอินวู

ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนนะครับ
คนที่สาม ชงใต้หลิน โอ้ยไม่หรอก
โอ้ เย้ เย้

หวังหลินรสชาติซอสพริกของคุณ
คือซอสพริกจริง ๆทำจากธรรมชาติ
ไม่มีผงชูรสแต่ว่ามันไม่อร่อยนะฮะ
จองอินวูซอสพริกที่คุณทำวันนี้

วันนี้ขอโทษ ด้วย คุณทำได้ยังไม่ดีพองั้นเหรอ
พวกคุณสามคนจากทั้งหมดเก้าคน
คือคนที่ทำซอสพริกได้แย่ที่สุด
นะครับ เย้ แต่ ว่าฉันทำอาหารอร่อยที่สุดนะ
เชิญทั้งสามท่านกลับไปยืนประจำที่ของตัวเองได้แล้วครับ

ฉันจะพาเขาไป ด้วยอะ มาเลยมาเลยเออ อีก แล้ว

ต่อไปเราจะเชิญกลุ่มต่อไปออกมา
คนแรก หลิวหยุน

คนที่สองเฮ่อจินเสียง
แย่แน่เลย แย่แน่ แย่แล้ว
ทำไมผมต้องมายืนข้างหลิวหยุนด้วยเนี่ย
ฉันก็ไม่อยากยืนข้างนายเหมือนกัน มีอะไรแปลกๆแน่ๆ
คนต่อไป จางเลี่ยงจางเลี่ยง
ไปไข่นาน ขออย่าเป็นฉันเลยอะ
จางเลี่ยง เชิญก้าวออกมาครับ แย่แน่

อยู่ดีๆก็รู้สึกมีหวังขึ้นมานะคะ

รู้สึกว่าการตัดสินครั้งนี้ยุติธรรมมาก ๆ เลยค่ะ
มันยุติธรรมมากๆจริงๆนะคะ
ทีนี้ฟังนะครับ จางเลี่ยง

รู้สึกถึงรสชาติที่ยังไม่เข้ากันเลยนะฮะ

ผมมีความรู้สึกเหมือนซอสที่ไม่มียี่ห้อยังไงอย่างนั้น

ซอสพริกของคุณหวานเกินไปนะครับ

พวกเราคณะกรรมการลงความเห็นแล้วว่า

ประจำที่ของตนเองได้

ไข่นาน จิงไปชิง มาครับ
พวกคุณสามคนคือคนที่พวกเราและกรรมการทั้งสิบท่าน
ลงความเห็นว่าทำซอสพริกออกมาได้ดี
ไม่ใช่คุณก็ได้จะดีใจทำไม เพราะฉันเข้ามาถึงรอบสามคนสุดท้ายได้ ตอนแรกนึกว่าได้ที่โหล่ ในสามท่านนี้มีเพียงคน
เดียวที่จะชนะเลิศเท่านั้นนะครับ มือของฉันเนี่ยปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลยล่ะค่ะคง
สามารถเข้าไปแข่งรอบต่อไป ได้ ไปไข่ นาน คุณ บาดเจ็บตรงไหนไหม อ๋อฮะ ฮะ สงสัยจะเป็นที่สมองนะครับ ผม
ว่าใครคือผู้ที่ชนะเลิศในวันนี้

โอ้ โอ้เรียกให้กลับ มานี่มานี่มานี่มานี่มานี่

ต่อไปจูตันซินไปชิง เหลือแค่คุณสองคนแล้ว
ในวันนี้ก็คือ

เฮ้ยทำได้แล้ว
ไม่น่ายินดี เลยอะ สุดท้ายผมก็มี วัน นี้
แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เห็ดหรือหมูเข้าช่วยนะ

คุณเลยกลับไปเลย จูตันกลับประจำที่
เอาละครับคุณสิไปชิง ซอสพริกที่คุณทำนั้นน่ะ
คณะกรรมการได้ชิมแล้ว และต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
รสชาติที่คุณทำนั้นเหมือน ซอสพริกที่สุดเลยล่ะครับ

ขอบคุณทุกคนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับ
ขอบคุณ ในตอนนั้นผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวเองขึ้นมาเล็ก
ผมรู้สึกพอใจในตัวเองในการแข่งขันครั้งนี้มากครับ
ก่อนอื่นเลย เราต้องขอแสดงความยินดีกับคุณซินไปชิง
และในรอบนี้คุณได้รับสิทธิพิเศษนั่นก็คือ
คุณไม่จำเป็นต้องเข้าแข่งขันในรอบนี้

นอกจากนี้คุณจะได้สิทธิ์อีกอย่างหนึ่ง
คือคุณสามารถจับคู่ให้กับผู้เข้าแข่งขันที่เหลืออีก แปด คน
ทีนี้จับคู่สองคนแล้วทำอาหารอย่างเดียวกันนะครับ
ในสองคนนี้คนไหนทำอาหารอร่อยจะได้เข้ารอบต่อไป
ส่วนอีกคนที่แพ้ต้องได้รับการลงโทษ
สำหรับโจทย์ในรอบนี้คือ
อาหารออเดิร์ฟสไตล์เสฉวนนะครับ

มีเย็นนี้ความยาวสวยงามไม่ขาด
เส้นกับเครื่องปรุงรสชาติเข้ากันอย่างดี
อย่างที่สองคือปอดเคียงใจใช้เนื้อ
ใจวัวลิ้นวัวเครื่องในวัวเป็นวัตถุดิบหลักในการปรุงอาหาร เนื้อเป็นสีแดงแผ่นใหญ่แต่บาง
มีกลิ่นหอมของหมาล่า อืม ไม่เลว
อย่างที่สามไก่นักรบมีกลิ่นหอมหวานของหมาล่า
ปรุงจนสีกลิ่นและรสเข้ากันอย่างดี และอย่างที่สี่

อย่างที่สี่คือขาไก่ดองเนื้อนุ่มที่เต็มไปด้วยรสชาติที่สดชื่นของหมาล่า
สินไปชิง ถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้สิทธิ์ของคุณในการแบ่งคู่แล้ว
อาหารชนิดแรกมีเย็นเสฉวน คุณจะเลือกใครมาแข่งกับใคร

คุณทำกับข้าวไม่เป็นถ้างั้นหมี่เย็นเสฉวนคนแรกที่ผมเลือกก็คือ

ใครอยากแข่งทำหมี่เย็นกับชงใต้หลิน
ฉัน ฉัน ใจเยอะผมผมผมผม
คนที่จะเหมาะกับชงใต้ลิ้นอย่างแรกเลยต้องเป็นคนที่ตรงๆ

Yes เยี่ยมเลย ฮะเฮอจินเสียงเคยทำอาหารกระดูกหมูผัดซอสไต้หวันมาก่อน

สำหรับอาหารจานนี้ผมคิดว่าจะต้องจับคู่
คนที่ค่อนข้างมีฝีมือในการทำอาหารพอตัวเลยล่ะ

โอเค คนที่คุณคิดว่ามีฝีมือในการทำอาหารที่สุดคือใคร?

คุณพูดว่ามันง่าย ผมเลือกคนผิดแน่เลยอะโ ห
แล้วใครที่จะมาเป็นคู่แข่งของจางเลี่ยง
เมื่อกี้มีคนติดสินบน ผม ไว้ จูตันเอา น้ำผลไม้มาติดสินบนผมเรียบร้อยแล้วอะ โอ้ยมือฉันเจ็บไปหมดแล้ว มือฉัน เจ็บ
ฉันไม่เคย กินเครื่องใน เลยอะใช่ฉันไม่กินน่ะ เครื่องในเหรอวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องกิน เครื่องใน

หลิวหยุน แล้วคนที่สองล่ะ จองอีวู ถ้าอย่างนั้นอาหารที่หลิวหยุนและ

ข่งทำกันก็คือไก่นักรบ

มีเวลาทำอาหารทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงด้วยกันเริ่มได้ณบัดนี้

ในรอบนี้ผู้เข้าแข่งขันทั้งแปดคนได้ถูกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม
ผู้เข้าแข่งขันต้องแข่งกับคู่ของตนเอง
ในการทำอาหารออเดิร์ฟสไตล์เสฉวน
ผู้ที่จะชนะจะได้เข้ารอบต่อไป
ผู้แพ้ต้องถูกลงโทษ
ของพวกนี้มันคืออะไรกันเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันคืออะไรอะ โอ้ยฉันเกลียดเครื่องในอะ พอผ่าออกมานะคะสิ่งแรกที่เห็นก็คือหัวใจวัวค่ะ ความรู้สึกแรกของฉันก็คือมันไม่ไหวแล้วอะฉันไม่สามารถทำได้เลย ทำยังไงดีอะตอนนี้สมองมันคิดอะไรไม่ออกแล้วอะแล้วฉันก็เกลียดเครื่องในมากด้วยอะ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้เกลียดเครื่องในแบบนี้
ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับเครื่องในพวกนี้ดีแล้ว

ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไงดีอะ
จูตันต้องทำอาหารที่มันยุ่งยากแบบปอดเคียงใจ

ฉันคิดว่าถ้าเป็นฉันก็คงไม่ไหวเหมือนกันค่ะ

เกียรติของคุณก็อยู่ที่การแข่งขันครั้งนี้

ผมคิดว่าคุณควรลงมือทำต่อไป
ทำอาหารให้ออกมาจนสำเร็จให้ได้ นอกจาก

ฉันอยากจะพูดมากๆเลยว่าฉันขอยอมแพ้ได้ไหม

พยายามคิดว่ามันไม่ใช่หัวใจหรือว่าเครื่องใน แต่ว่ามันเป็นเพียงชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่ง ยังต้องต้มอีกหน่อยใช่ไหมคะเนี่ย ต้อง เอาลงไปต้มเลยใช่ไหม อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ใช่เอาลงไปเลย หลังจากนั้นค่อยใส่ซอสลงไปไม่เป็นไรหรอก ใส่ลงไป เลยนั่นแหละดี ฉันคิด ว่าอย่ามัวไปสนใจกับเรื่องที่น่าปวดหัวพวกนั้นเลยดีกว่า ใส่อันนู้นอันนี้หน่อย
ถ้าจะให้พูดจริงก็ถือว่าเป็นอาหารที่ทำง่ายๆ

พูดถึงการลงมีดเวลาหั่นต้องหั่นค่อนข้างระมัดระวังนะครับ

เราจะต้องคลุกเนื้อให้เข้ากันคล้ายกันกับการทำสลัด

พอเอามาคลุกรวมกันแล้วก็จะทำให้อาหารดูไม่น่ากิน

จริงฉันค่อนข้างสนใจห้องมืดนะ
แต่ว่าฉันยังไม่เคยเข้าไปเลยอะ
เดี๋ยวให้ไปไข่นานรออยู่ข้างนอก
แล้วฉันจะเข้าไป ดีไหม อ๋อดีครับพี่ดีมากครับ นี่
ผมคิดว่าพี่น่าจะลองแพ้ดูบ้างนะ
ผมคิดว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดในการทำขาไก่ดองคือการ
กว้านเอากระดูกออก เพราะปกติแล้วผมทำไม่ได้

พวกเราคว้านกระดูกออกมาไม่ได้อะ หวานยากมากเลย โอ้ย ใช่

ผมกวานกระดูกไม่เป็นนะครับอาจารย์
ใช้กันไกลค่อยๆตัดตรงเนื้ออ่อนตรงนี้นะครับ
เพราะว่าข้างในมันจะมีกระดูกแข็งๆอยู่

หลังจากนั้นก็ใช้มีดค่อยๆกรีด

อย่างเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว

ผมจะเทน้ำลงในกระมัง
แล้วก็ค่อยเอาไปแช่ในตู้เย็นให้แป้งหมี่มันแข็ง
และนี่คือครั้งแรกของผมในการทำหมี่เย็น
ไม่รู้สุดท้ายผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ

ชงใต้หลิน เทพธิดาแห่งการทำกับข้าวแข่งครั้งที่แล้ว ค่ะ
คุณสามารถทำให้เอลล่าแพ้ไปได้ ส่วนครั้งนี้คุณจะทำให้เฮอจินเสียงแพ้อีกใช่ไหม ค่ะ
ฉันหวังว่าจะเป็นแบบ นั้น อย่าใจร้ายนักเลย
ฉันไม่อยากเข้าห้องมืดอีกแล้วอะค่ะ

สู้ สู้ๆค่ะ